ซึ่งในวันพรุ่งนี้ สสสจะมีการประชุมนะคะ
ซึ่งเป็นการประชุมวาระประจำเดือน
จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสัญหา
กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิคนใหม่ เจ็ด คน
ซึ่งวิธีการและขั้นตอนในการสรรหาเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากรายงานของคุณนันทพรธาวระค่ะ
นับจากนี้ไปเป็นเวลากว่า สามสิบ วัน
เป็นช่วงที่หลายฝ่ายต่างจับตามองว่า
จะมีรายชื่อผู้ทรงคุณวุฒิท่านใด
ติดหนึ่งในเจ็ดคณะกรรมการสำนักงานกองทุนสสสชุดใหม่
หลังผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ

มีคำสั่งปลดคณะกรรมการสสสทั้งเจ็ดตำแหน่ง
ที่มาจากสัดส่วนภาคประชาชน
เมื่อวันที่ห้ามกราคมที่ผ่านมา
ล่าสุดสสสได้กำหนดวันประชุมคณะกรรมการกองทุน
ตามวาระประจำเดือนไว้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้
เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการสัญหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ

ก่อนจะทำหน้าที่สัญหาผู้เหมาะสม
ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใหม่ทั้งเจ็ดคน
ตามกระบวนการแล้วจะต้องให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน
เพื่อนำรายชื่อเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการกองทุน

และนำรายชื่อเสนอสู่ที่ประชุมคอรมอเพื่อแต่งตั้งต่อไป
สำหรับการสัญหากรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการกองทุน
กรณีพ้นจากตำแหน่งก่อนหมดวาระมีขั้นตอนการสรรหาดังนี้
ผู้จัดการจัดกระบวนการเสนอรายชื่อคณะกรรมการสัญหา

พิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการสรรหาตามรายชื่อที่เสนอ
คณะกรรมการสัญหาทำการสัญหาให้เสร็จภายใน สามสิบ วัน
หรือขยายระยะเวลาไม่เกินสิบห้าวัน
คณะกรรมการกองทุนเลือกโดยลงคะแนนลับก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีแต่งตั้งต่อไป
โดยผู้สมัครตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้ถูกเสนอชื่อ
ต้องมีคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามพระราชบัญญัติกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดังนี้

อายุไม่เกิน เจ็ดสิบ ปีบริบูรณ์
ไม่เป็นบุคคลล้มละลายคนไร้ความสามารถหรือคนเสมือนไร้ความสามารถ
ไม่เคยได้รับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกเว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดละหุโทษ
ไม่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น
กรรมการ หรือผู้ดำรงตำแหน่งที่รับผิดชอบในการบริหารพรรคการเมือง ที่ปรึกษาพรรคการเมือง หรือเจ้าหน้าที่พรรคการเมือง
ไม่เป็นผู้มีพฤติกรรมที่ขัดแย้งกับวัตถุประสงค์ของกองทุนตามมาตรา ห้า
ไม่เป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในกิจกรรมที่กระทำกับกองทุนหรือในกิจการที่ขัดแย้งกับวัตถุประสงค์กองทุนหรือได้รับประโยชน์ในกิจการที่ขัดแย้งกับวัตถุประสงค์ของกองทุน
ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม เว้นแต่เป็นผู้ดำเนินกิจการอันเป็นสาธารณประโยชน์ และมิได้แสวงหากำไร
เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ด้านการเสริมสร้างสุขภาพการพัฒนาชุมชนการสื่อสารมวลชนการศึกษาการกีฬาด้านศิลปวัฒนธรรมด้านกฎหมายและด้านการบริหาร
นันทพรธวระ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน